อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องชี้แจงแล้วก็ยืนยันนะคะเพราะว่าช่วงแรกนี้มีกระแสข่าวลือออกมาบอกว่า
ผู้บัญชาการทหารของ บี ไอ เอ็น กลุ่มกบฏเนี่ยเสีย ชีวิตแล้ว ค่ะ
หลายคนก็สงสัยกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะล่าสุดค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงไทยยืนยันแล้วนะคะสำหรับการเสียชีวิตของนายมะแซอุเซง
ผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธ บี อาร์ เอ็น ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีกบฏแบ่งแยกดินแดนคนสำคัญค่ะ
รายงานยืนยันว่านายมะแซอูเซงผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธ บี อาร์ เอ็น
ทฤษฎีบันไดเจ็ดขั้นในการแบ่งแยกดินแดนเสียชีวิตแล้ว
ด้วยโรคปอดวรรณโรคและเบาหวานเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเมืองกุลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ
เช่นเดียวกันกับญาตินะคะยืนยันแล้วเหมือนกันว่า
นายมะแซเสียชีวิตจริงมีการทำพิธีฝังที่ประเทศมาเลเซีย
แล้วก็ไม่ได้นำศพกลับบ้านเกิดที่ตำบลบูกิจอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะ
นายมะแซถูกรัฐบาลไทยออกหมายจับในข้อหากบฏแบ่งแยกดินแดน
เคยมีรางวัลนำจับถึงกว่า สาม ล้านบาท
เพราะเชื่อว่าเป็นผู้สั่งการให้ปล้นอาวุธปืน สี่ร้อยสิบสาม กระบอก
ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อย
หลังจากนั้นก็ถูกออกหมายจับในปีนั้นเลยนะคะ
นายมะแซเคยรับราชการเป็นทหารเกณฑ์ในค่ายเสนานรงค์
มีส่วนร่วมปราบปรามโจรจีนคอมมิวนิสต์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง
และมีประวัติฝึกการก่อวินาศกรรม รวมถึงการรบแบบกองโจรจากโรงเรียนนายร้อยประเทศลิเบียค่ะ
ต่อมาได้เป็นแกนนำใหญ่ควบคุมปฏิบัติการในพื้นที่นราธิวาส
อดีตเป็นครูสอนศาสนาโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาอำเภอเจาะไอร้อง
รวมถึงยังเป็นเลขาธิการมูลนิธิศูนย์ตาดีการนราธิวาสหรือว่าปูซากา
ซึ่งเป็นการจัดตั้งกลุ่มครูสอนศาสนา ขยายฐานมวลชนผ่านกิจกรรมแอบแฝงปลุกระดมนะคะ
หลังจากนั้นนายมะแซหลบหนีเข้ามาเลเซีย เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายมะแซ
ก็ตรวจยึดเอกสารนะคะเขียนเอาไว้เป็นแผนปฏิวัติเจ็ดขั้นตอนค่ะ
ซึ่งกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดำเนินการทางลับ
ด้วยการใช้แผนบันไดเจ็ดขั้นแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้ว
คือเป็นการชักชวนเยาวชนทั้งในแล้วก็นอกโรงเรียนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
เขาเรียกตัวเองนะคะว่าเขาเป็นนักต่อสู้ของกลุ่มเยาวชนกู้ชาติปัตตานีค่ะ